เวลามันเหลือเยอะพอที่จะอ่านข่าวแล้วฮะ

คุณแค่นี้พี่มดดำแต่หนูอยากจะพูดมาก
คือหลายคนสงสัยว่านุ่มพ้อยชนวิทย์เนี่ยคือเด็กคนใหม่
ของพิธีกรฟีปากกล้าคุณมดดำคชาพาพญาเก

พี่จ๋าเธอก็อ่านซะเต็มปากเต็มคำ

แจ็คกะรีนแห่งบันเทิงไทยรัฐเขามาอยู่ที่นี่แล้ว

แจ๊กกะรีนแห่งบันเทิงไทยรัฐ

เดี๋ยวจะไปหาที่โต๊ะทำงานหน่อยนะคะรออยู่งั้นก่อนนะคะ
อ้าวคนสงสัยเยอะไงดังนั้นเนี่ย
ต้องไปเช็คอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งฟังจากเขาพูดก่อน
แป๊บนึงแป๊บนึงออกตัวปี๊ดเลย

ว่าเมาว่ามันสนิทสนมกันมากเกินพี่เป็นน้องหรือเปล่า
แล้วก็ชอบมีภาพออกกอดรัดฟัดเหวี่ยงกันอยู่ตลอดเวลา

แกก็กอดรัดฟัดเหวี่ยงของแกเป็นปกติ

ซึ่งถ้าเราเข้าใจแกก็ไม่คิดอะไรมาก
แรกก็กลัวเรื่องถูกแซวว่าเป็นเด็กพี่มดดำ
แต่พอมีบ่อยก็เลยเฉย
คนรอบข้างเราก็ไม่ได้เชื่อว่าเราเป็นเกย์
ชีวิตจริงก็มีคนคุยเรื่อยตามภาษามนุษย์

ไม่พูดอะไรไม่ได้มีอะไรเลยอะมันตอบถูกหมดแล้ว

ต่างคนก็ต่างมีแฟนของตัวเองป่ะ

ผู้ชายเขาก็อิงแอบ ลงลบลงใหม่คืออะไรในไอจีอะ

คุณพี่มดดำคนนี้เขาติดตามตลอดเวลานะ
ใครลงรูปแล้วลบรูป

ไนท์คือไม่เอาให้เชอเบลก่อน

เชอปราง เชอปราง เขาก็เขาปฏิเสธไอ้เรื่องเมาส์กันว่า
แบ่งข้างกันตบไปหลังเวทีมัส
เชอปรางออกบอกว่าไม่มีค่ะไม่มีอยู่ด้วยกันหมด

จริงไหมว่านางบอกว่ายกพวกตบกันเหรอ

แต่หลังเวทีศิลปินเต็มเลยนะ เออมัน
ถ้ามันตบกันจริงมันจะต้องมีข่าวมากกว่านี้

โอ๊ยที่ตบเยอะอยู่ข้างนอกก็ตบได้
ถ้าสมมุติจะตบกันจริงที่จอดรถก็ตบได้
บอกว่าตบกันในห้องแต่งตัวซึ่งคนเยอะเขาเป็นไปไม่ได้

เอาเข้าไป ให้เขาตกไม่ได้บ้าง

ไม่มีอะไรน้อยใจกันมีอะไรก็คุยกัน
นแล้วก็ มีอะไรไม่ ไม่ได้ตบใช่ไหม
ไม่ไม่ถูกใจแกมีงอนกันซื้อนมเลี้ยงกันก็หายแล้ว

พี่งอนอะไรหนูพี่ก็บอกกันนะทั้งคู่เดี๋ยวหนูจะได้ซื้อนมเลี้ยง

นะจ๊ะเธอไม่รู้บ้างเลย
มันยังไงก็ต้องติดสี่สิบกว่าคนไหม
วงนี้สี่สิบกว่าคน
จะไม่เสียกันได้ยังไงผู้หญิงอยู่กันเยอะ
คือตัวเลข สี่สิบแปด นั่นแหละค่ะ ถูกก็สี่สิบ

มูไนท์มูไนท์คืนนี้นะฮะ

อยู่ดีเห็นตัวเองนอนอยู่
แล้วไปนู่นไปนี่วันดีคืนดีไปซื้อคอนโด

แล้วตัวเองต้องอาศัยอยู่กับผี

ผู้หญิงผู้ชายขี่ผู้ชาย อยู่กับเขาด้วย

ก็คือผีเนี่ยก็คือไปตายอยู่แถวนั้นแหละ

ก็ใช้บ้านของตัวเองคอนโดที่ตัวเองเพิ่งซื้อใหม่

ก็เห็นเป็นตัวเป็นตนไปมาเดินอยู่ในห้อง
ถูก ถูกแล้วก็นั่ง เขาไม่มีเมียเหรอ

โอ้ เครียดไปด้วย
อยากจะรู้คำตอบว่าเป็นยังไงนะครับคุณ
อยากจะบอกว่า วิญญาณออกจากร่างเนี่ย
ร้อยครั้ง ยี่สิบ ปีออกอยู่อย่างนั้นไปร้อยครั้ง